สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

ลืม คำถามที่สอง คำถามที่สาม
โชว์คลิป

ไมค์ไม่ได้ยิน

ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ
เอาเลยก่อนเลย

วันนี้คือยังไงบ้างครับผมกับเรื่องที่เกิดขึ้น

สึกเหรอคะ ไม่โอเคเลย

ทำไมถึงยอมมาเปิด คือ

จาก เห็นจากหลาย
อย่างที่

ว่าอยากมาพูด
ที่มาที่ไป

เข้ามาหาเราก่อน แล้วมีสังคมตั้งคำถาม

จริงหนูหนูหมายถึงทำกับ

จุบันใช่ไหมคะ ทำไมถึงออกมาพูดเรื่องนี้ทำไมอยู่ดีออกมาพูดเรื่องนี้ อยากเรียกร้องอะไรยังไง อ๋อ คือหนูห

จากหลายคนที่

สงสัย แล้วพอพูดแล้วมีเอฟเฟกต์ยังไงกับตัวเราบ้างคะ มีแบบว่ามีผลกระทบอะไรกับเราบ้างหลังจากที่ออกมาพูดแล้วอะค่ะหลังจากที่ออกมาเปิดเผยเรื่องทุกคนมีแบบ หมายความว่ายังไงอะคะไม่เข้าใจ
สึกยังไงเหรอ

ไม่เท่าไหร่เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราเจอมาเยอะแล้ว
รู้จักกันผ่านเพื่อนคนนึงที่อยู่ที่ไต้หวัน
เพราะว่าหนูมีญาติอยู่ที่ไต้หวันไงคะ
เป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนกันอีกทีแล้วหนูก็เป็นเพื่อน
เขาเป็นเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของหนูอีกทีนึงแล้วก็เป็นเพื่อนกับวิกอีกทีนึง ไปเจอเขาที่นู่นหรือว่าเจอที่

หนูไปแบบว่าไปกลับไปกลับอะเพราะว่าหนูมีญาติอยู่ที่นู่นเนี่ยค่ะ
มันเป็นเพราะเขาเปิดทางให้เราเข้าไปมากกว่า
จริงเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วก็ค่อยมาขยับความสัมพันธ์ทีหลัง

คบกันห้าแล้วก็เป็นเพื่อนกันอีกสอง
ไม่ค่อยได้คุยกันด้วยซ้ำคุยกันน้อย
ส่วนใหญ่ก็จะคุยแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันอะ

เราเห็นนิสัยแล้วเราก็เฉย

ไปเยี่ยมญาติ

ก็มาสั่งสรรค์กันอะไรประมาณนี้ค่ะ

แสดงอาการอะไรประมาณนี้
มันบอกยากนะความรู้สึกแบบนี้
มันจะพูดยังไงดีอะ
ตอนนั้นเราเจอกันที่โรงแรม
เจอกันที่ผักแล้วมันก็ได้มีการพูดคุยกัน

พอพูดคุยกันปุ๊บวันนั้นแล้วยังไงต่อคะ ความสัมพันธ์เราขยับขึ้นยังไงบ้าง ก็จะคุยผ่าน
คุยผ่านโปรแกรมอะไรแบบนี้มาเรื่อย
เราจะเจอกันลักษณะแบบว่าถ้าเขาไปทำงานที่ไหน
ถ้าใกล้ที่นั่นเราก็จะไปเจอกัน

เขามาถ่ายไทยแล้วเขาก็จะเรียกเราไป

รู้แต่ว่าเขาบอกว่าเราเป็นคนไม่ค่อย
ไม่พูดเยอะไม่จี้อะไรประมาณนี้มากกว่า
หนูเป็นคนที่พูดน้อยอะไรน้อยอย่างเงี้ย ตอนนั้นเราทั้งสองคนใช้คำว่าแฟนกันเลยไหมครับเขาใช้แต่เราเราคิดว่าเขาเป็นแฟนแล้วเขาคิดว่าเราเป็นแฟนเขาด้วยไหม

ภาษาต่างต่างชาติกับไทยมันใช้สื่อกันยากมากเลย

อ้าวแล้วพี่มาถามแล้วก็ไปที่ไต้หวันตอนที่เราเจอเขาเริ่มรู้จักเขากิจกรรมทำอะไรกันบ้างอะ โอ้เอางี้เลยเหรอ เอางี้เหรอ ไม่ถึงกิจกรรมกิจกรรมที่มันสามารถออกสื่อได้ คือเอางี้ หนูเวลากับเขาเวลาเจอกันน่ะ
การเจอกันมันค่อนข้างที่จะไม่เปิดเผยไม่ได้
เพราะฉะนั้นเวลาเจอกันเราจะเจอกันในห้อง

ไม่ได้เราต้องมันทำแบบนั้นไม่ได้
เขาจะมีคือเขาก็ดังในประเทศเขาอะ
คือตอนที่หนูบอกว่าเขาเนี่ยเริ่มจีบหนูแต่หนูไม่สามารถบอกได้เพราะมันเป็นความรู้สึก ทีนี้เนี่ยมันพัฒ
ไปถึงขั้นที่ว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันแล้วก็เริ่มแล้วไปเจอกันในห้อง แสดงว่าตอน

คือเราเราก็

กันก่อน ได้เสีย

หมายถึงว่าระยะเวลานานหมายถึงอะไร
เก้าใช่ไหมครับผมแล้วพอมาเป็นแฟนกันปีอะไรครับ เป็นแฟนกันอีกอีก
ประมาณประมาณปีสิบสิบสองได้
มันไล่ๆหลังๆกันอะไปปลายของ สิบเอ็ด แล้ว
จริงตอนที่ได้เสียกัน
ตอนนั้นมันมันแบบจะพูดยังไงดีอะ
มันก็ยังเป็นกึ่งกึ่งๆเพื่อนๆกันอะ เข้าใจเข้าใจนั่นนั่นคือปี สองพันเก้าถูกไหมครับ
น่าจะประมาณปลายปลายปี สองพัน

สองที่เราเราเริ่มคุยกันอะ เออเออ เริ่มตกลงว่าจะเป็น ทีนี้ในข้อมูลเนี่ยนะคะมันก็มีบางหน่วยที่บอกว่าครั้งแรกของหนูเนี่ยคือว่าวิกเนี่ยที่หนูให้สัมภาษณ์เนี่ยคือขืนใจ มันมีบางเว็บที่พูดว่าวิกเนี่ยขืนใจหนูเป็นครั้งแรก หึ

ครั้งแรกนี่คือปีสองพันเก้าถูกไหมครับ

เพราะตอนแรกยังยังไม่กล้าทำอะไรกัน

ยังยังมันยังมีความไม่ไว้ใจกันอะ

เราก็กล้าเจอที่จะเจอกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้

วันที่

ที่บอกว่าโดนขืนใจ

เขาบอกว่าให้หนูเข้าไปหาหน่อย

เขาบอกว่าให้หนูให้หนูนั่งนั่งที่ปลายเตียง

ประมาณสิบนาทีได้มั้ง
เขาก็ทำเป็นนอนนอนแบบให้เราชินอะไรประมาณนี้

แล้วก็จับหนูนอนเลยอะ

แต่เขาพยายามที่จะแบบไอ้นั่นเรา

ถ้าผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ในห้องสองคนก็ก็ต้องตีชื่อกันอะเราไม่
ตอนแรกหนูหนูนั่งเฉยหนูพยายามที่จะแบบไม่

เราคิดไหมคะว่าการที่อยู่กับผู้ชายสองคนในห้องแบบ
หนูเป็นคนมีเพื่อนผู้ชายเยอะมากเลย

ครั้งที่สองก็หนูก็ยังอยู่ที่นั่นเหมือนเดิมอะค่ะ

เหตุการณ์แบบนี้มันเหมือนจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆแบบว่าบำเรอมากกว่าที่จะเป็นแฟนหรือเปล่า แรงแรง

ไม่คิดค่ะหนูมีเพื่อนผู้ชายเยอะ
หนูไว้ใจเขานะ อ้าวแต่ครั้งแรกเราโดนขืนใจเราก็ต้องรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ควรจะไป ทำไมครั้งที่สองมันได้
แล้วอะ ก็มันได้เสียกันแล้วไม่ใช่ก็คือหนูหนูเป็นคนคิดแบบว่า คือคนมันได้เสียกันแล้วเนาะอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นเพื่อนๆกันอะไรเงี้ย แสดงว่าครั้งที่สองไม่ใช่คำว่าขืนใจเรียกว่าพร้อมใจ คือตอนตอนที่เรา

ก็มีการคุยกันแบบประมาณแบบว่า
เป็นยังไงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้

อย่างหนูอะ รู้สึกยังไง ได้คุยกับเพื่อนไหมว่าทำไมเขาถึงอยู่ดีมาละลาบละล้วงเราขนาดนี้ ไม่ได้คิดเลย ก็รู้สึกไงไม่คิดหนูไม่
คิดเลย ไม่รู้สึกว่ามันผิดหรือว่าเฮ้ยมันต้อง แบบ เนี่ยเราฟ้องร้องเขาได้ไม่

ก็คือเรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะ

ทำเราแล้วเราต้องฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
ยังครั้งที่สองถึงจะรู้สึก
มันเริ่มจากความเป็นเพื่อนเนาะ

ความคิดหนูเหรอ กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าหนูเข้าไปในลักษณะที่หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน

เหมือนหนูไม่ได้แยกว่าเขาจะเป็นดาราหรือไม่ได้เป็นดารา

ส่วนใหญ่หนูจะไปตอนช่วงที่แบบว่า
เหมือนเหมือนพักผ่อนมากกว่า
ไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรประมาณนี้มากกว่า
หนูไม่คิดว่ามันจะท้องอะ
ตอนช่วงเดือนสิงหา ปีที่แล้ว
เจอเขาไม่ค่อยบ่อยมาก

ต่างประเทศที่อื่นก็มีฮ่องกงก็มีเซี่ยงไฮ้ก็มี
เขาก็ใช่ประมาณนั้น

น่าจะเป็นเอ่อ โหลดซุกซ่อนอย่างเงี้ย เราอาจจะเป็นเหมือนกับว่าเขาก็แค่แบบต้องการ เล่นๆกับเราอะ

แล้วเขาเคยบอกอะไรไหมคะว่าเขารักเรา
เขาจะแสดงความเป็นห่วงเป็นใยมากกว่า
ไม่มีหลักฐานอื่นใดนอกจากที่หนูคิดว่าเขาแสดงความห่วงใย อืม
ถ้าบอกว่าเขาจะพูดเป็นลักษณะแบบรู้สึกดีกับคุณนะอะไรอย่างนี้

มีรูปคู่มีไลน์แชทหวาน

ส่วนใหญ่เราจะมาพบเจอกันมากกว่า
มีก็มีในนี้ค่ะ

นี่ก็คือเจอแค่ในห้องอย่างเดียว ไม่มีการไปเจอริมทะเล อืมออกไม่ได้อะ

สมมุติยกตัวอย่างล่าสุดที่เราไปเจอกันที่สมุยเนี่ย

ห้องปุ๊บเขาจะให้ยามมาเฝ้าเยอะมากเลยอะเขาจะแน่นมาก แล้วการค้นหาของเราเนี่ยมีเพื่อนเราคนสนิทใครสักคนที่แบบรู้เรื่องนี้ตลอด เวลาแล้ว เป็นหลักฐานมาชี้แจงได้ไหมคะว่าหนูคบจริง อะไรอย่างเงี้ย รู้ ค่ะ รู้ค่ะรู้ แล้วในส่วนของเรื่องท้องเองนะคะ เราบอกเขาเลยไหมคะตอนที่เราทราบข่าวทราบเรื่องว่าเราท้องตอนแรกยังไม่บอก

รอก่อนเขาบอกว่ารอให้มาทำงานใกล้แถบนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกัน

ก็รอรอรอยาวเหมือนกัน
รอจนถึงเรื่องแต่งงานนี่แหละ
วันแต่งเรื่องแต่งงานเขาน่าจะเดือนพฤศจิกา

แล้วก่อนหน้านี้เรารู้ไหมคะว่าเขามีแฟนมีภรรยาแล้ว จริงๆโห เล็ง

ถามว่ารู้ดูไหมจริงเขาบอกว่าเป็นเพื่อนมากกว่า

แต่เราถาม

หนูจะรู้ในลักษณะแบบว่าเขาทำงานร่วมกันมากกว่า

หนูก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของคนในวงการที่จะต้องมีเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว

ทำไมหนูไม่ถามเพื่อนที่อยู่ไต้หวันรุ่นพี่เราว่าเขามีแฟน
หนูได้เห็นข่าวอยู่แล้ว
แต่หนูก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนในวงการที่จะต้องมีข่าวกับผู้หญิงอย่างนี้มากกว่า
เพราะเขาก็ไม่ได้บอกหนูว่าเป็นแฟนใช่ไหม
เขาเคยบอกรักเราไหมคะ

ส่วนใหญ่เขาจะพูดว่ารู้สึกดีผมรู้สึกดีกับคุณมากนะอะไรประมาณนี้มากกว่า

มันก็ อืม เข้าใจมันก็มีแต่กิจกรรม อืม

พอเรารู้ว่าเราถูก
แล้วภาษาชื่อไล่แบบ
มันเกิดแรงกดดันสูงมาก
เลยนะ เครียด แรงกดดันเพราะกระแสโซเชียลที่เราเปิดเผยไป เรื่อง กด
อย่าง ตอนที่เอาน้องออกนี่กี่เดือนแล้ว ประมาณสองสองเดือน
กว่า คิดอะไร

คิดว่าถ้าเราเก็บไว้อาจจะเป็นหลักฐานเพื่อยืนยันว่าเขาเป็นพ่อของลูก
ในความรู้สึกหนูหนูหนูหนูแย่หนูแย่กับตัวเขาเยอะอะ อาทิเช่นแย่อะไรบ้างนอกจากเขา
คำพูด หลาย ๆ อย่าง

แล้วก็หายไปนานพอหายไปเรื่อยเนี่ย
เราก็เลย คือเราก็อยากพอเขามีเรื่องแต่งงานเนี่ยจริง
หนูก็อยากฟังจากปากเขาเองอะ
เราก็เลยทำเป็นเฉยไป รอเขาพูดเองอะ
แต่ปรากฏว่ามันไม่พูดสักที
พอถึงวันที่สิบห้าหนูก็ตัดสินใจถามเขาอะ

ถามเขาว่าตกลงเรื่องนี้มันคืออะไรอะไรประมาณนี้

เรื่องอะไรเรื่องอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ
หนูก็เลยบอกกับเขาว่าหนูเกลียดเขา

เราเหมือนเป็นแฟนคลับแล้วก็ชอบดาราอะไรอย่างเงี้ยเลย

มันเป็นธรรมดาที่คนจะคิดอย่างนั้นในความรู้สึกของหนูอะ
แต่หนูไม่ได้ติดตามผลงานเขามาก่อน
หนูดูเรื่องเดียวคือเรื่องรักใสแค่นั้นแหละ
แล้วก็เหมือนมีอีกเรื่องหนึ่งเทพบุตรถังแตกหรือเปล่า
แล้วหนูก็ไม่รู้ไม่ได้ดูหรือว่าไม่อะไรเขาอีกเลยอะ

พูดพูดเหมือนแบบรู้จักเราเลยอะ
ไม่เฉยมากเลยเฉยมากเลย
ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแทบจะไม่เข้าไปอ่านด้วยซ้ำ
ผ่านผ่านแต่ก็รู้สึกเฉยมันรู้สึกแบบ
เขาไม่ได้รู้เรื่องเราจริงไม่รู้จะไปสนใจทำไม
อีกกระแสหนึ่งคนมองว่าที่เราบอกว่าคบอีกห้าปีแต่ว่าเราเองก็มีแฟน

จริงแล้วในระหว่างที่เราคบกันเนี่ย
มันมีความรู้สึกว่าเราก็ไม่อยากเอาเขาเหมือนกัน
มันรู้สึกแบบมันทำไมมันต้องหลบซ่อนกันอยู่อย่างนี้วะ
อะไรอย่างเงี้ยมีความแล้วก็มีแบบ

เขาคือคนที่หนูมีความสัมพันธ์ด้วยมาตลอด
โดยที่ไม่ได้ มีการป้องกัน

ก็คืออันนี้เรื่องเกิดที่เกาะสมุยใช่ไหมครับ

ไม่สามารถบอกได้ใช่ไหมคะว่ามั่นใจว่า
หนูมีความสัมพันธ์ล่าสุดกับเขา
เพราะหนูไม่ได้มีความสัมพันธ์กับคนอื่น

ในระหว่างนั้นไม่มีใครเลย
ถ้าเป็นเพื่อนผู้ชายมีแต่ไม่ได้มีเรื่องบนเตียงด้วย
กัน ความมั่นใจว่าเป็นบิ๊ก หนู
หนูไม่ได้มีความสัมพันธ์กับคนบนเตียงกับคนอื่น

หนูกำลังออกมาพูดความจริง
จริงตั้งแต่แรกเนี่ยหนูไม่ได้อยากทำอะไรเขาเลย
แค่ต้องการตอนที่เกิดเรื่องขึ้นมาหนูแค่ต้องการคำอธิบายเท่านั้น
หนูก็เลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาออกมาพูด

ก็เลยพอได้คุยกันแล้วเขาก็ออกข่าววันนั้นเลย

ตอนนี้ไม่มีการตอบกลับมาจากเขาฝ่ายเขาเลย ใช่ เราจะ
ยังไงคะว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริง หลักฐานอะไรมากกว่าสิ่งที่ออกมาพูดวันนี้ไหม อย่างตัวตอนที่ตรวจว่าท้องเนี่ยค่ะตรวจยังไงคะใช้เครื่องเองหรือว่าไปหา จริง ๆ เรื่องนี้

หรอก แพ้ก็คือมีเพื่อนรับทราบ

กล้าบอกใคร ตอนคบกับวิกเตอร์ไม่มีถ่ายรูปด้วยกัน ส่วน

เวลาคุยนี่คุยยังไงคะแบบใช้ภาษาอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็

ดูอันอื่น

ใช่ เหมือนอย่างรูปในในในแชทที่ออกมาค่ะหลายคนเปรียบเทียบว่าเหมือนไม่หน้าตาไม่ได้เหมือนแบบเหมือนถ้าพี่เห็นไลน์ก่อนอันเนี้ย หมายถึงหมายถึง
เราส่งให้วิกดูอะค่ะในแชทที่หลุดออกมาเราได้เห็นอันแชทตัวนี้ไหมคะ ยังไง

มีการบอกอะตอนนี้ทำอะไรอยู่ฉันอยู่ที่นี่นะแล้วพี่ก็ส่งรูปมาแล้วก็มีรูปเราด้วย

เขาก็มี

เขา เขาเคยใส่ไหม

ทำไมเขาถึงเขาซื้อ

เคยเขาเคยใส่ออกสื่อออกงานอะไรอย่างนี้ไหมคะ แล้วหลังจากที่เราไปพูดกับสื่อจีนว่าให้ บิ๊กเขาตอบสื่อจีน

เหมือนกับว่าไม่ใช่เรื่องจริงบ้าง

เพราะว่าเขาตอบแล้วเขาก็สร้างสถานการณ์ด้วยไง
เขาก็สร้างสถานการณ์ว่ารักกัน
เขาก็จะสร้างสถานการณ์อย่างเงี้ยแต่ไม่ออกมาโต้อะไรหรอกทั้งทั้งที่ประเด็นมันแรงมากอะ อย่างเวลาเราไป
ไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยนะ

รู้ว่า เราในห้องการ์ดที่อยู่หน้าห้องก็ต้องรู้ว่าเราไปหา
ตอนที่เวลาเราจะเข้าเนี่ยเขาจะบอกจังหวะหนูว่าตอนไหนทีมงานออกไปบ้าง
แล้วตอนเวลาทีมงานออกไปเนี่ยยามที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็จะออกไปด้วยเหมือนกัน
แต่ถ้าคือกลับเข้ามาปุ๊บทีมงานก็จะแน่นเลยอะ
เขาก็จะบอกหนูว่าให้รีบเข้าไปเลยให้รีบเข้าไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้าในประเทศไทยส่วนใหญ่จะเป็นทะเลนั่นแหละสมุยเขาชอบเขาจะมาบ่อยๆมาถ่ายหนังบ่อยๆ
คือหนู มันเข้าใจอะ

จริงเราก็ไม่เชิงเต็มใจหรอกแต่มันเลือกไม่ได้มั้ง

ตอนที่เป็นข่าวออกมานั่นแหละ
ก็ได้คุยกัน แล้วมันมีข่าวมาด้วยว่าเรา

ไปเขียนก็คือในแชทเราเราทะเลาะกับวิกนั่นแหละ

ทำไมคุณต้องขอโทษอยู่แค่ตรงนี้
ถ้าคุณรู้สึกเสียใจจริงอะไรอย่างนี้

คนนี้ ประมาณนี้ แต่ยังไม่เคยเจอหน้า แล้วอยากเจอไหมครับจะได้เคลียร์กันให้จบ บินไปสัก ยังยังยัง อยากเจอ เอาตั๋วให้หนูไหมล่ะ
ปะทะกันเล็กมากกว่าทางโซเชียล
ก็เราเราก็มี

ปะทะในเรื่องของเรื่องที่เขาแต่งงานก่อน
ที่เขาแต่หนูรู้สึกหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรประมาณนี้ค่ะ
หนูก็เลยปะทะเขาท้าเขา
แต่งงานจริงก็เอาทะเบียนสมรสมาสิ

อะไรเงี้ยเขาก็นิ่งอะ เรื่องที่เรารู้กันเรื่องอะไรอะ เรื่องมีสองพันอะไรอย่างเงี้ย อืม ได้เหรอ ไม่พูดดีกว่า เก็บไปก่อน อย่างรุ่น ที่เป็นคนแนะ

เขาบอกว่าเขาก็อยากคุยนะแต่เขาติดทางบริษัทอะ
เข้าใจครับ
เขาบอกว่าวิกมันก็อยากเคลียร์กับหนูนะ
แต่เขาติดทางนู้นทางนู้นเขาสั่งไม่ให้ติดต่อใครเลย

ธันวา สองพันสิบห้า แต่หนูเนี่ยปะทะกับทางสื่อไต้หวันมากกว่า แล้วผลตอบรับมันไม่มันคือเขาเรียกว่าอะไรอะอ่าคือ
มันก็จะเป็นกระแสบางช่วงอะไรอย่างนี้
แล้วทีนี้เราก็ไม่รู้ไม่มีหนทางอะ
ยืนยันว่าเป็นตัวเองไม่ได้อยากดังกับกระแส ไม่ไม่ค่ะ แล้วหลังจากนี้อย่างที่ออกรายการไปหรือแถลงข่าวไปถ้าเกิดฝั่งนู้นเขาฟ้องร้องมาเราจะ กลัวเขาฟ้องไหมทุกวัน ไม่กลัวไม่กลัว เพราะหนูท้าเขาไปตลอด
ไม่รู้สิแต่หนูไม่กลัว
ก็หนูก็หนูก็พูดอะถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องจริง
หนูก็ก็ให้เขาออกมาโต้สิหนูเห็นเขามีแต่สร้าง
สถานการณ์หันเดียวแล้วก็หายไปเลย ต่ออะไรไปก็
ไม่เห็นกล้าทำอะไรเลยเงียบทุกวันนี้ก็เงียบ
ใช่ คำขอโทษ
หนูเจอมาเยอะมากทั้งสื่อจีนหนูเจอหนักกว่านี้อีกหนู
เจอมาตลอดหนูเจอแฟนคลับจีนแรงมากเลยนะ
หมายถึงอะไรนะคะ
มันจะมีเว็บเว็บของมันอยู่

หนูเก็บไว้หมดอะเพราะเขาเป็นคนติด
ก็มันคือการคบกันลับๆเนาะ มีไหมคะในมือถือเราภาพเขา คนคน
เพราะคนรู้สึกว่าเขาเป็นดาราก็น่าจะมีการถ่ายรูปเพื่อไปอวดเพื่อนหรือว่าตามวิถีคนทั่วไป ทำไมถึงไม่อยากจะถ่าย ไม่รู้อะ หนู หนูเป็นคนแบบ
อยากพูดเลยจะมีแค่เพื่อนสนิทหนูก็ที่รู้
แต่มันเป็นความคิดของหนูเองที่หนูอยาก
หืม แซ่บไปล้วนๆเลยใช่ไหมคะ ดอง ไม่มีหลักการ
ที่จะชี้ชัดให้คนทั้งประเทศ เชื่อเรา วีแชท
ไม่

ถ้าคนจีนก็เรียกไวป๋ออะไรอย่างเงี้ย

ชวน
เยอะจะเยอะมากเลยค่ะ เอาประเด็นสำคัญ เอาประเด็นสำคัญเนาะ

ก็หลังๆมันไม่ตอบ หนูว่า อ๋อโอ้ย

อะเลื่อนเลื่อนเลื่อน อะ มันไม่ ตรงหนู เดี๋ยวนะคะ โอเค มาค่ะ อันนี้แหละสำคัญสุดแล้วพี่

ที่เรื่องทะเลใช่ไหมระยอง

ยกสูงหน่อยค่ะ

กดยังไงคะ รถพี่ส่งหรือเปล่า

เขาส่งยังไงกลับไปแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาโชว์ทีเดียว โอเค กลับไป เดี๋ยวนะคะ เออให้เขา เตาแป้ง
ก่อนว่ามันเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวมันรัน
โอเค ถ้าเกิดพี่โดนมันจะรันทันทีเลยนะ

เขาถามมาว่าคุณอยู่ที่ไหน

ทะเลอะไรเงี้ยส่งลูกทะเลระยอง

เขาจะไปฮ่องกงวันนี้

ถ่ายตัวเองให้เขาดูหน่อย

เออ อย่าเพิ่งไปลูกอยู่ แอร์ออนก็มีค่ะ เอามาหน้าลูก ทางนี้ด้วยค่ะ อาทีละครั้ง

อะต่อต่อ

แล้วก็ส่งรูปเซลฟี่ตัวเองไป

หนูถ่ายหันข้างไง อะนั่นอะโทรใหม่

แกล้งกันไงคะแบบเขาปิดเขาปิดปากมาหนูก็เลยหันข้างมั่ง อืม อ่า ทำอะไร
ต่อนางก็บอกเอ้ยค้างอีกแล้วค่ะ

แต่ใจใจกลับตอบมาว่าถ่ายเยอะกว่านี้อีกหน่อย
ให้ถ่ายรูปตัวเองเยอะกว่านี้อีกหน่อย

เหมือนแบบว่าอยากจะได้ เออ ไม่ไม่เข้าใจไงคะก็เลยเป็นภาษาอังกฤษกลับมา
อ่านว่าอะไรอะ อันนี้มันของอีกวันหนึ่งแล้วค่ะอ๋อของอีกวันหนึ่ง

เมื่อกี้ของวัน วันที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่ตอน

เดือนเจ็ดปีสองพันสิบห้าตอนบ่ายสองโมงค่ะ

เขาจะชอบแบบนี้แหละ เออเนี่ยเขาอยากไปไต้

ก็คือที่สมุยแล้วก็ไปอยู่ในห้องกันถึงได้ท้องถูกไหมพี่เข้าใจถูกไหม ใช่ใช่ไหม เรากลัวไหมว่าหลังจากนี้จะมีคนขุดเรื่องราวต่างๆจริงหมีจริงมา ถูกเนอะ มันก็ขุดเยอะแล้วนะ เดี๋ยวนะคะ หลักฐานเนี่ยมีแค่นี้เหรอคะ ส่วนใหญ่เวลาเราเราจะสนท

ไปเจอกันแล้วไปเจอกันแล้วก็อย่างนี้

เขาจะแบบเหมือนเหมือนบอกให้หนูว่าให้หลบทีมงานเดี๋ยวแป๊บ
สมุยสมุยสมุยมีไหมสมุย
มีค่ะเปิดให้ดู แต่ว่าขออนุญาต ชวนเข้าในห้องมี
คนจีนชอบ
รมได้ไหมคะ รายละเอียดโปรแกรมอย่างเงี้ย
โอเค อันนี้มาของวันที่ของอันนี้ของวันที่ สิบแปด เดือน หก นะคะ
ตอนแปดโมงเช้าเขาทักมาว่า จะมาถึงสมุย
กี่โมง นั่นแหละแล้วน้องเขาก็ส่งที่พักว่าที่พักของคุณอยู่ที่นี่ใช่ไหม
โนอา ใจใจก็ตอบไปว่าเออเขาอยู่ที่นี่แหละถูกต้องแล้ว
แล้วก็ถามว่าคุณอะจะมาถึงเมื่อไหร่ แล้วน้องเขาก็ถามย้ำกลับอีกว่าเออ
คุณอยู่ที่นี่จริงจริงใช่ไหมแต่ใจก็ตอบไปว่าเขาอยู่ที่นี่จริงนะ
ไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะถามว่าคุณมาถึงที่นี่เมื่อไหร่
มาถึงกี่โมงเครื่องบินจะถึงประมาณกี่โมง
แล้วก็น้องเขาก็ส่งรูปเครื่องบินแล้ว ticket ไปค่ะ
โซนหนึ่งแปดเอศูนย์เจ็ดศูนย์ ใช่ค่ะของน้อง ของน้องใช่ไหม เขาไม่เชื่อเขา โอนเงินมาให้หนูหรือว่าหนูซื้อไปเอง ซื้อไปเองด้วย ลุงเงี้ยน่าจะเอาตัวมา
ได้ได้ได้มีชื่อโรงแรมอยู่เขาส่งมาให้อยู่

เขาก็ถามว่าเออคุณอยู่บนเครื่องบินหรือเปล่า
น้องเขาเลยส่งรูปเครื่องแบบว่าภาพบนเครื่องบินนี้ไปให้

หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าให้ถ่ายรูปตัวเองด้วย
นี้แต่น้องเขาก็ส่งไปแต่รูป ฟ้า

แล้ว แต่จ่ายเขาก็ส่งส่งแผนที่ในโรงแรมมา
นี่นี่คือแผนที่ในโรงแรมนะคะ

แล้วเขาก็ถามว่าใจใจก็ถามน้องเขาว่าถึงโรงแรมหรือยัง

น้องก็บอกว่ารอแป๊บนึงนะคะเขาไปอาบน้ำก่อน

แล้วน้องก็พิมพ์ภาษาจีนส่งกลับไปว่า
น้องเขายังไม่ถึงโรงแรม
แต่ว่าอยู่นอกเรือ

แล้วเดี๋ยวน้องเขาก็จะกลับมา
คือหนูคือหนูอะตอนนั้น เดี๋ยว อ่าหนูหนูต่อ คือหนูอะ
ตอนนั้นหนูเดินเลือกเดินทางด้วยเรือจริงๆสมุยเนี่ยมันจะมีสนามบินที่เกาะเนาะแต่หนูไม่ได้ไม่ได้ลงเกาะตอนนั้น
ตัวเมือง แล้วก็ซื้อเป็นแพ็กเกจที่แบบว่ามีรถรับส่งอะค่ะ
ก็ไปเขาก็พาเราไปที่ท่าเรือพอไปเนี่ยก็ต้องนั่งเรือต่อ
หนูก็เขาก็จี้หนูก็เลยไม่รู้จะทำไง
โกหกว่าแบบจะถึงแล้วจะถึงแล้วอะไรประมาณนี้
ถ้าดูไปเรื่อยๆหนูก็จะโกหกไปเรื่อยๆ
ค่ะเขาก็สงสัยแล้วค่ะว่า
ถามตรงๆว่าถ้าสิ่งที่หนูแถลงข่าวมาทั้งวันเนี้ยคนว่ามัน

ตอนนี้หนูไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่รู้สึกอะไรเลย

เนี่ยค่ะมาด้วย
ไม่บอก สรุปวันนั้นไม่ได้เจอกัน

เขาจะจริงในนี้จะมีบอกด้วย

จำหมายเลขห้องได้ไหมครับ ห้องอะไร จำได้ค่ะ

ในนี้จะบอกหมดเลยว่าห้องผู้จัดการอยู่ตรงไหน

แต่หนูไม่ได้อยู่โรงแรมเดียวกับเขาใช่ไหมคะ
คือในนี้จะบอกว่าหนูจองตัวไม่ทัน

คุณรู้ไหมว่ามีโรงแรมใกล้หรือเปล่า

แล้วมันก็จะมีโรงแรมนึงที่อยู่ใกล้
แรกคิดแรกๆคิด ห้าปีขนาดนี้ก็ แรกๆมันก็คิด

แล้วตอนไหนที่เราไม่คิดว่ามันหลอกไม่หลอกเราอะ มันรู้สึกแบบ

ถามเพื่อนรู้ว่าเขาคบกับผู้หญิงคนนี้ตลอดไหมครับ รู้ตั้งแต่ปีไหนครับ เราคิดว่าเขาคบกันเป็นแฟนหรือว่าคนนั้นน่ะเขาแค่แบบอยากต้องการมีอะไร หนูคิดว่า เขาคบกัน เข้าใจ

ไม่เจอ ไม่เจอ ไม่เคยเจอ

เขาพูดให้ฟังว่าเวลาจะจะบินไปทำงานฮ่องกง
ได้จะพิมพ์มาที เมินอายุรู้สึกตีห้า
เขาจะพิมพ์มาว่าผมไปทำงานแล้วนะผมเหนื่อย

ต้องการมีอะไรกันมีเซ็กแค่นั้นแล้วก็ ไป
ไม่ไม่ต้องการอะไรเพราะว่าอาจจะมีคนเข้าหาเขาเยอะ
และเผลอๆคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในอีกไม่รู้กี่คนที่เข้าหาบิ๊กอะ
คำพูดแล้ว วีแชทนี้ค่ะไม่เคยขาด
ถึงหายไปก็ไม่ได้นานแบบ ผู้ชายคนนี้หายไป ทำอะไร
ก็ไม่ได้นานถึงหายก็ไม่ได้นาน เราเคยห้ามเพื่อนไหมคะ
ห้ามตอนที่มีข่าวแต่งงานเพราะมันโทรมาร้องไห้

หยาบคายมากใช่ไหม
บางวันก็หายไปถ้าเกิดเขาทำงานหนักแต่เขาก็จะโผล่มา

ด่าด่าทุกวันเลยแบบว่าไม่ให้ยุ่งแล้วอะไรอย่าง

เอฟโฟเหมือนกัน เพราะเพื่อนหนูก็ไม่
เงินสักบาทก็ไม่มี ไม่ได้บ้านไม่ได้รถนี่ ไอ้หน้าส้นตีนไอ้เลวไอ้ชั่ว ใช่
นาทีนะสิบนาทีนะ หลังจากนี้ออกมาเรียกร้องแล้วถ้าเกิดมันไม่มีอะไรกลับคืนมาเขาก็ไม่ติดต่อ feedback อะไรไม่ได้เราจะทำยังไงต่อ

ขอให้หนูได้พูดความ วันนี้ที่หนูพูดออกมา คนอื่นที่ไม่เป็นนักข่าวทั่วไปเขาจะตีความไปเลยว่า เราเป็นเครื่องระบายอารมณ์ ถ้าณตอนเนี้ย คิด อืม
เหมือนกัน อืมถ้าณตอนนี้นะ เพราะว่าเห็นจากการกระทำหลัง
จากนี้ไง มันรู้สึกแบบ
เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราพูดแบบนี้แคร์ภาพลักษณ์ของผู้หญิงไทยไหมฮะ ยังไงอะ ที่เรา ทำตัวแบบนี้ที่มันผ่านมาทั้งหมด มันมันอืมแค่ภาพลักษณ์ของผู้หญิง
คิดว่าเราออกมาต่อสู้แบบนี้คิดว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเราทำเพื่ออะไร เราต้องการศักดิ์ศรีหรือว่าเราต้องการยืนหยัด ถ้าตอนนี้

แล้วขอโทษ หนูเจอแฟน
คลับทางนู้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา
แล้วนะ ส่งข้อความด่าเยอะมากเลยคำข่มขู่ก็มี ไม่

เขาจะส่งส่งมาส่งข้อความ
มาหาเราบ่อยๆอะไรเงี้ยถ้าป้า

เราจะมีเฟซบุ๊คที่แบบแฟนคลับก็จะ

คำไว้ด่าเขา ถ้าสมมติว่าเรา ไม่ปิด ไม่ปิด ใครบอกปิด ถ้าสมมติว่าไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยก็จะหยุดเรียกร้องไหมฮะหรือว่าจะแบบ หนู

ที่สุดอะ อยากฝากบอกอะไรถึงเขาให้เขาออกมาหรือยังไง หนูอยากให้เขาออกมายอม

มาเขาก็หนูพยายามที่จะ

ลอดแต่มันก็มันก็มีแต่
คำว่ารออะ ถ้ามันถ้ามันจริงไม่จริง

แล้วพอเกิดเรื่องก็หายเลยอะ ยืนยันตรงนี้อีกทีว่าเราคือตัวจริงเป็นเหตุการณ์ที่เกิด

โอเคเนาะ ขอบคุณ

ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
หนูยืนก่อนลูก โทรศัพท์น้อง
ในร้านที่เราเป็นครอบครัว
สวัสดีค่ะ
คุณแคร์คะกล้องนี้หน่อยนะคะ

หนึ่งสอง

ทีนะคะ มองกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง

สองกล้องนี้นะคะ
ข้างขวาด้วยจ้า

นี้เลยจ้ะแพรจ้าเนี่ยจ้าไอโฟน

นะคะ
อาหารมามองที่ทางนี้หน่อยค่ะ

พีท
ออกมาเคลียร์เลย
ชื่ออะไรนะ ตรงนี้นะตรงนี้นะลูกนะ
ขวาต่อครับ ฝั่งนี้ด้วยนะคะคุณแพร ทางนี้นะทางนี้นะคะ คุณแพรคุณแพรก็
แพ้ขอกล้องนี้หน่อยนะคะมองของโอเคค่ะ
เรื่องจริงทั้งหมด
พี่มึงมา
เปิดเปิด